อะไร เปล่าจะดูพี่เบิร์ตกี่นิ้วอะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่มือมือกี่นิ้ว

ดูข่าวนี้ดีดูว่ากี่นิ้ว
เพราะว่าเป็นพิธีบวงสวงเจ้าพ่อปู่ดำ
มีร่างทรงชูนิ้วขึ้นมาด้วย

เป็นบรรยากาศที่ศาลเจ้าพ่อปู่ดำ

อันนี้ใช่ไหมที่ชูนิ้ว ไม่ใช่อันนี้ยังไม่ใช่
อันนี้ก็ชาวบ้านไปกันแปดสิบคนครับ

จัดขึ้นทุกปีต่อเนื่องมา สิบเจ็ด ปีแล้ว

ศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวบ้าน

แต่ที่สนใจเป็นพิเศษมาแล้วคุณผู้ชม

มีหญิงสูงวัยท่านหนึ่ง

ชูมืออ่ายังยัง

ทีมงานหาก่อนนะ
เพราะคนดูรอดูอยู่นะฮะ เออน้ำ ยังไง

ผู้หญิงเสื้อขาวเมื่อสักครู่ที่สูงวัยหน่อย

กี่นิ้วไม่รู้ คือเดิมทีเธอไม่ได้มีกำหนดว่าจะต้องมารำแบบนี้นะ ห้านิ้วสี่เออ
แต่ว่าโดนอะไรแฝงร่างไม่รู้ก็เลยรำซะอย่างนั้นเลยครับ
ที่ขาดไม่ได้คือการจุดทูปเสียงทายขอเลขเด็ดครับไปเสี่ยงโชคในงวด
เมษายนนี้ครับดูเลขก้านทูบหน่อย อะไรอะ ค่ะ หกสามเจ็ดหรือหกแปดเจ็ดหรือแปดสามเจ็ดหรือแปดแปดโอ้ยเยอะจัง พี่เบิร์ต